คุณผู้ชมเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องราวของคุณพ่อกับคุณลูกบ้าง
เมื่อกี้เป็นเรื่องราวของคุณแม่กับคุณลูกแล้ว
จริงแล้วตลอดข่าวของเราเนี่ยเคยนำเสนอเรื่องราวความน่ารักของคนในครอบครัว
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกอะไรต่างมาก็เยอะแล้ว

เขาถึงบอกไงคะว่าอย่าปล่อยพ่อไว้กับลูกเพียงลำพัง
เอาล่ะวันนี้รวบรวมเรื่องราวสนุกสนานมาฝากกันติดตามกันเลยในช่วงของ

ตลอดข่าวขำวันนี้มีเรื่องราวน่ารักของเหล่าคุณพ่อกับคุณลูกมาฝาก
ครั้งที่แล้วเราจับไปแล้วหลายคู่
วันนี้เราขอเสิร์ฟความน่ารักอีกครั้งหนึ่ง
แต่ละบ้านเนี่ยจะน่ารักกันขนาดไหนไปดูกันครับ
เริ่มกันที่พ่อลูกคู่นี้ที่คุณพ่อหยอกล้อให้คุณลูกในระดับร้อยแรงม้า
จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
โอ้โห พ่อคุณเครื่องแรงขนาดนี้เนี่ยใครมันจะไปต้านไหวล่ะครับ
งานนี้ก็เลยร่วงอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ต่อกันที่พ่อลูกคู่นี้ที่พากันไปเล่นบ้านบอล
งานนี้ไม่รู้ว่าลูกหรือพ่อที่สนุกกว่ากัน
คุณพ่อถามลูกชายคนสุดท้องซึ่ง
ความหวังของครอบครัวว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร

จบแล้วอยากเป็นอะไรลูก เป็นช่าง เออเป็นช่างอะไรอะ ช่างไม่เรียนแล้ว ความหวังของพ่อแม่

ไปทำอาชีพตลกดีกว่านะลูก
จังหวะเนี่ยได้เชียว
ปิดท้ายกันด้วยพ่อลูกคู่นี้
ที่เขากำลังต่อสู้กับลูก
โดยลูกเนี่ยเป็นฝ่ายมีอาวุธ
จากนั้นคุณพ่อก็ท้าทายลูกว่า
ไม่ตายทำยังไงก็ไม่ตาย
ไปดูปฏิกิริยาของลูกกันครับว่า
พ่อท้าทายขนาดนี้ลูกจะทำยังไง
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
นี่ไงแม่
ในเมื่อยิงไม่เข้าก็เอาปืนฟาดซะเลย

หายาหม่องมานวดหัวลดบวมจะดีกว่านะครับ
งานนี้เนี่ยไม่ตายก็จริง
แต่มีปูดแน่นอนครับคุณพ่อ